แล้วมาอัปเดตชีวิตซุปตายุคเก้าศูนย์นะคะ
พี่อ่ำอมรินรู้ไหมคะปีนี้อายุเท่าไหร่แล้ว

ก็จัดงานภายในครอบครัวกินข้าวน่ารักน่าชัง

หน้าแกเด็กมากนะคะเคล็ดลับของพี่หม่ำ

จากที่ก่อนอันนี้เคยป่วยหนักนะคะจนต้องไปบวช
เคยมีข่าวใหญ่เลยตอนนั้น ใช่นะคะ เขาดูแลสุขภาพดีขึ้น
ก็ตอนนี้คือปรับโหมดมาเป็นนักแสดงเต็มตัว

ไม่รับงานร้องเพลงตอนกลางคืนเลยค่ะ
แต่ก็จะมีบ้างบางโอกาสนะคะอย่างล่าสุดเนี่ยค่ะ
พี่ปูแบ็คเฮดพี่อิงแล้วก็พี่อ่ำเนี่ย
ก็จะทำโปรเจกต์ด้วยกันเขาขอมานะคะ
แต่ว่าจะเป็นยังไงเดี๋ยวไปฟังสัมภาษณ์หน่อยค่ะ
อันนี้เป็นกรณีพิเศษครับสำหรับพี่ปูก็โทรเข้ามาหาบอก
พี่พี่อาร์มผมจะจัดคอนเสิร์ต
มีเพื่อนเยอะแยะไปหมดเลยในยุคเดียวกับเขาอะครับ

มีความสุขมากกับการทำงานละคร
ใช่ใช่ตื่นเช้าไปทำงานสี่ทุ่ม

ให้ชีวิตกับการทำงานแสดงซะเกือบร้อย
ตอนนี้ สามสี่ ทุ่มนี้อยากจะนอนแล้ว
แต่ถ้าเกิดไปรับงานกลางคืนไปร้องเพลง

กว่าจะเลิกตีสามกว่าจะกลับมาบ้านตีห้า

เห็นใจเขาเหมือนกันช่วงเวลามันไม่ปกติไง
ก็ต้องดูแลสุขภาพให้มากกว่าคนทั่วไปนะถูกต้อง
ก็คือการออกรอบตีก๊อฟเป็นประจำค่ะ
ที่สำคัญค่ะพี่อับมีตัวช่วยนะคะ
คือการเคี้ยวใบกระท่อมสามใบก่อนออกกำลังกาย
หลายคนตกใจคือพี่อำเขาศึกษาข้อมูลมาอย่างดีแล้วนะคะ
เพราะว่าเราใช้คุณสมบัติของการเป็นสมุนไพร
ใบกระท่อมมาช่วยเหลือนะคะคลายกล้ามเนื้อค่ะ
และที่สำคัญนะคะตอนนี้ก็อย่างที่ทราบ

แล้วก็วิ่งอยู่ในลู่ที่บ้านประมาณชั่วโมงหนึ่ง

อันนี้ก็เป็นสรรพคุณทั่วไปที่หาได้ตามข้อมูลนะครับ
ว่าว่าสรรพคุณเขามีอะไรบ้าง
ไม่อย่างนั้นก็คงก็คงจะไม่เปิดกระท่อมเสรีอย่างนี้
ไม่ใช่กินแล้วมึนเมาเป็นยาเสพติดอะไร

เรากินด้วยสรรพคุณของเขาที่เป็นสมุนไพร
จริงแล้วคือพวกสมุนไพรแบบนี้คือ

แต่ว่าใช้ยังไงให้เป็นประโยชน์อันนี้ก็ต้องศึกษาด้วย

พูดถึงครอบครัวยูทูบเบอร์ก็มีหลายครอบครัวกันเลยทีเดียวเนาะ